ไปดูข่าวอื่นๆกันก่อนคุณผู้ชมคะสะพานลอยแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา
มีคนถ่ายคลิปมาบอกว่าใครก็ไม่รู้ค่ะ มาจับจองกลายเป็นวิมานลอยส่วนตัว

ถ้ามองมุมแคบนี่คิดว่าไม่ใช่สะพานลอยนะ

คิดว่าเป็นคอนโดมิเนียมหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่พอเป็นภาพกว้างออกมา สะพานลอย
ปูกระเบื้องด้วย นะ มัน คือสะพานลอยใช่
มีผ้าม่านมีกระเบื้องโอ้โห ทำซะเป็นที่พักส่วนตัวเลยค่ะ เออ ฮะ
แต่ตรงนั้นคือทางลงนะคะของสะพานลอยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนใช้ติ๊กต๊อกท่านหนึ่งนะคะได้เอามาลงไว้
นี่คือสะพานลอยที่ตลาดคานหามหมู่สี่ตำบลคานหามอำเภออุทัย

แม่ติดม่านสีชมพูสวยงามทีเดียวนะคะฮะ
ไม่รู้ใครค่ะมาใช้เป็นที่พักอาศัย
ตกแต่งเหมือนเป็นห้องส่วนตัวเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบค่ะ

ตอนที่ไปเจ้าหน้าที่ของแขวงการทางอายุทยา
ได้เข้าทำความสะอาดเก็บกวาดรื้อข้าวของเครื่องใช้ที่ตกแต่งออกไปหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ควรจะเป็นเรียบร้อยแล้ว

ไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใคร
ก็ต้องไปถามคนแถวนั้นนะคะว่าเห็นไหม
ว่าตรงนี้เนี่ยใครมาจับจองและติดพะม่งผ้าม่านปูกระบ้งกระเบื้องนะคะ
คุณจตุพรบุญรอดค่ะพนักงานโรงงานเล่าบอกว่า
อาทิตย์ที่ผ่านมามีคนอยู่แต่สองสามวันเนี่ยไม่เห็นแล้วล่ะนะคะ
ก็ตอนนั้นก็พบทั้งที่นอนผ้าม่านปูกระเบื้องอย่างดีเลย
ผ้าม่านเนี่ยมีทั้งหัวทั้งท้ายสะพานลอยเลยนะ
คือห้องหน้ากว้างประมาณห้องหน้ากว้าง
อีกฝั่งหนึ่งเหรออันนี้อีกฝั่งเหรอ โอ้น่าจะอยู่คนละห้องมั้งถ้างั้น ใช่ใช่ คือคือเขาบอกอย่างนี้
คือพอเห็นอย่างนี้คนที่ใช้สะพานลอยเขาก็รู้สึกหวัดกลัวนะ
ที่ต้องใช้เดินขึ้นสะพานลอยคนเดียวไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน
รู้สึกเหมือนมันไม่ใช่ที่สาธารณะนะคะ
แต่จากการสอบถามแม่ค้าที่ขายของแถวนั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ
บอกว่าคนที่ไปสร้างวิมารบนสะพานลอยเนี่ย
ก็คือชายเร่ร่อนที่คาดว่าอาจจะสติไม่ค่อยดีด้วยคุณนัทพงศ์
บางครั้งเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมาค่ะ

แบบจะสงสัยจะมีคนบอกไอ้นี่มั้งเขากลัว
ส่วนมากเขาจะมาเขาบอกว่าเขาเห็นบ่อยแล้วเขากลัว
เขาสักลายแล้วเนอะก็กลัวทั้งนั้นแหละ

ขอขอแบบ ขอเหมือนแบบพูดไม่ไอ้นี่เลยอะค่ะจ้ะ
เขาก็จะเอามาพงเอาผ้ามามาปูนอนอะไรเป็นเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นบ้านเลยเหรอ เหมือนบ้าน ใช่ ที่อยู่เลยมีจักรยานมีอะไรเรียบร้อย เหรอ อะก็กลับ
เข้าสู่สภาพของความเรียบร้
แล้วนะคะ ไม่มีแล้วค่ะ วิมานบนสะพานลอยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ